แชมป์ตกเป็นของธนรัฐศรีสถาพรที่ได้แชมป์สองสนามติดต่อกันค่ะสกอร์รวม ห้า อันเดอร์พาร์